ที่แข่งกันที่จังหวัดบุรีรำนะคะ

มีแข่งขันกันทั้งหมดห้ารุ่นค่ะ

นำม้วนเดียวจบค่ะด้วยจำนวนรอบทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่รอบสนาม
คิดเป็นระยะทางนะคะ เจ็ดร้อยหนึ่งจุดสามหนึ่งหก กิโลเมตร
คว้าแชมป์สนามที่สามพร้อมกับเป็นผู้นำคะแนนรวมในรุ่นต่อไปค่ะ
คิดเป็นระยะทาง ห้าร้อยแปดสิบสองจุดเก้าหนึ่งสอง กิโลเมตรค่ะ
ทั้งนี้นะคะเอเชียนเลอมังซีรีส์
ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคมนี้ค่ะ
ถ้วยพระราชทานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
วันสุดท้ายนะคะเป็นการแข่งขันวิ่งมาราธอนมีสี่ระยะทางด้วยกัน
ฟันรัน ห้า กิโลเมตร และ สองจุดห้า กิโลเมตร
แม้ว่าก่อนปล่อยตัวจะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะคะก็คือฝนตก
แต่ว่าไม่หวั่นค่ะนักวิ่งกว่า ห้าพัน คน
โดยการวิ่ง สิบจุดห้าห้า กิโลเมตรนะคะได้รับพระกรุณาธิคุณ
จากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ส่งเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
และก็ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี